พูดถึงปากท้องก็ต้องกินกันแหละ

ของขาวคือขนมจีนน้ำยาปู

ปูนาเฮ้ยแซ่บเหมือนกัน

ของหวานก่อนได้ไหมเอาของหวานก่อนเอาไปกินน้ำเต้าหู้ก่อน

สีเนี่ยเรียงกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด

อย่างนี้ถ้าไปซื้อวันอังคารก็ต้องซื้อสีชมพูแหละ

ก็ให้เขาเจ็ดสีก็ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นมันก็ได้อรัชพร นี่นี่แต่มัน
มีชมพูไง นี่ไงข้างบนสีคล้ายๆกะปิกะปิหน่อย สวยไหมล่ะ

มีถั่วเหลืองก็เลยเป็นนี่เห็นไหม

มีฟักทองมีงาดำอันชันชา
วางขายอยู่ที่ตลาดโอท็อปที่กาบเชิงสุรินทร์
เมื่อวานก็พาไปกลับเชิงแต่ว่าเป็นน้ำพริกที่เขาตำสดใช่ไหม
วันนี้ก็เลยเอาของหวานมาให้ก็เป็นน้ำเต้าหู้เจ็ดสีนะครับ
นายพิชิตชอบเพราะเจ้าของร้านก็บอกว่าขายมาสี่ห้าปีแล้ว
ย้ายมาที่นี่ไม่ถึงสัปดาห์
มันมีทั้งลูกค้าชาวไทยแล้วก็กัมพูชา

ที่สำคัญนะหมดเกลี้ยงทุกวัน
ด้วยความที่มันมีเจ็ดสีไงคนก็ชอบ
เจ้าของร้านก็บอกว่าคือที่ทำขึ้นมาเพราะอยากสร้างจุดขาย
ร้านอื่นมันก็เป็นน้ำเต้าหู้สีขาวทั่วไป
ทำยังไงให้มันแตกต่างก็คิดขึ้นมาเป็นเมนูน้ำเต้าหู้เจ็ดสี
แล้วก็มีเต้าหวยนมสดเต้าหวยน้ำขิง
ขนมปังสังขยาปลาท่องโกนเยอะแยะมากมายนะฮะแถมยังใจบุญนะ
น้ำเต้าหู้ใครที่เป็นคุณแม่ตั้งท้องอยู่
มากินผมให้ฟรีจนกว่าคุณจะคลอดลูก
สมมุติคุณท้องได้๑เดือนคุณกินไปอีกแปดเดือน
ให้กินฟรีเก้าเดือนเลยจนกว่าจะคลอดลูกนะฮะ
ใครที่ยังไม่อยากทานน้ำเต้าหู้ผมพาไปดูอาหารคาว
แต่ว่ามันแซ่บมากคุณผู้ชมชื่อว่าร้านตำยำแซ่บลั่นทุ่งนะฮะ
อยู่ที่ตำบลวังหินอำเภอนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
ขนมจีนนะฮะ เมนูแบบแซ่บเลยอันนี้คือขนมจีนน้ำยาปูนา
นะฮะปูนาคุณนึกออกไหมมันส่วนใหญ่ก็เอาไปตำอะไรอะส้มตำ เนาะ ใส่ ส้มตำ ส้มตำใช่
ปูนาอันนี้เป็นน้ำยาปูนานะครับ เออเนี่ยมัน ละเอียดเลยอะ เนี่ย เขาแงะยังไงอะ มันจะมีเนื้อไหม เออ
เจ้าของร้านคือคุณธวัฒน์สวัสดิ์เขาบอกว่าช่วงนี้ปูนามันเยอะ
ตอนแรกเนี่ยเอามาทำเป็นลาบปูนาเออมันก็กินได้กินกับขนมจีนเปล่า
ก็อร่อยแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ก็ปรับลองผิดลองถูก
สุดท้ายเอาไปทำเป็นน้ำยาดีกว่าเป็นน้ำยาปูนา
ทำไปทำมาเออลูกค้าชอบขายดิบขายดีนะครับคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นเมนูเด็ดของทางร้านน้ำยาปูนา
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นยังมีกระเพราปูนาคั่ว
ขออภัยไม่ใช่ปูนาหนูนากระเพราหนูนานะฮะแล้วก็คั่วหนูนาด้วย
แต่น้ำยาปูนามีอยู่แล้วนะเพิ่มเข้าไปคือกระเพราหนูนากับคั่วหนูนา
ใครอยากกินก็ไปได้เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเออน่ากินเหมือนกันเนอะ
เออน้ำยาปูนานะครับมันต้องแซ่บแต่ว่าเนื้อมันจะไม่มีแบบเนื้อขาวเหมือนน้ำยาปูที่เราเคยทาน

ใช่นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าโอ้โหเห็นเมนูเช้าแบบนี้ก็หิวเลยนะ